บนสังคมออนไลน์นะคะแห่แชร์เพลงมากมายที่เป็นการน้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
ล่าสุดมีอีกหนึ่งคลิปนะคะ เป็นคลิปของนายทหารหนุ่มคนหนึ่งเขาเป่าฟลุตค่ะ
บรรเลงเพื่อแสดงความในใจต่อพ่อหลวงค่ะ
อาการกลั้นสะอื้นพร้อมเป่าฟลุตครวญเป็นทำนองเพลงสรรเสริญพระบารมี โดยสิบเอกกวินหลีสกุลวานิชทหารจากกรมดุริยางค์ทหารบก
ด้วยความตั้งใจแสดงความอาลัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คที่ใช้ชื่อว่าเควินลี

เริ่มต้นจากเด็กบ้านนอกที่ต้องการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายการศึกษาของที่บ้าน
สอบชิงทุนเข้าโรงเรียนทหาร
โดยก็มีหลวงดูแลมาโดยตลอด
ตั้งแต่เรียนจนจบรับราชการ
ไม่เคยต้องเสียเงินเลยสักบาทเดียวค่ะ

ได้มีโอกาสถวายสัตย์ปฏิญาณจำนวนห้าครั้ง

ถือเป็นบุญต่อตนเองและวงตระกูล
พระองค์ท่านเป็นแรงบันดาลใจในการทำงาน

ซึ่งจะตั้งใจทำงานตราบที่ยังรับราชการ
เพื่อชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ สืบไปค่ะ
พร้อมกับยังลงท้ายโพสต์ด้วยนะคะ

ผมจะใช้คืนเท่าที่กำลังที่ผมมี
หน้าที่ของผมเคยอยู่ในกองทหารเกียรติยศ
วันนี้ผมไม่ได้มีโอกาสทำหน้าที่นั้น
แต่ผมขอมอบความรู้ที่เรียนมา
ส่งท่านพร้อมกองเกียรติยศครับ
จากข้าแผ่นดินคนหนึ่งที่หัวใจสลาย